ก่อนปิดเบรกเมื่อสักครู่คุณทัศนัยโปรยไว้ตลาดสี่มุมเมน
ดิฉันโอ๊ยเอามือกำพระแบบนี้เลยจะกล้าไปซื้อไหมล่ะ

เอ้าสรุปว่านึกว่าผู้เล่นมีจริงนะคะ
ดิฉันไปตามมาแล้วแล้วก็เจอแล้วที่วัดบางสะเก้าอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเห็นไหมคะ
ถ้ามีงานศพก็จะไปแวะแล้วก็จะแวะซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมนกลับบ้านด้วย
เขาบอกว่าถ้าฟังชื่อแบบนี้เอ๊ะไม่คึกคักหรือเปล่า
เปล่านะคะตลาดนี้คึกคักมากค่ะมีชาวบ้านเอาสินค้าจากชุมชนมาวางขาย
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอาหารแปรรูปผักผลไม้ตามฤดูกาลมีหมด

ใช่และนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าเออมันก็แปลกดีนะ

เขาบอกว่าจุดนี้มีทั้งหมดสี่สิบหกแผงด้วยกันและมันอยู่รายล้อมเมนของวัด
ก็เลยได้ชื่อนี้ไป ตลาดสี่มุมเมนเห็นไหมคะ สี่มุมเมนเอา
นี่คือภาพบรรยากาศวันที่มีงานศพ งานศพก็แห่ไป ตลาดคนก็ไปซื้อกันไปเหรอ เออ
แม่ค้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป
อย่างว่าทำไมลูกค้าใส่เสื้อขาวดำแม่ค้าก็ใส่ชุดดำ
ก็เพราะว่ามีบางคนที่มางานศพแล้วก็แวะสักนิดนึงแวะซื้อของกลับบ้านนะคะ
ประหลัดสาธิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางสะแก้วค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้อดีตชาวบ้านเขาก็เอามาวางขายแล้วก็เลยพัฒนาให้ไปเลย

หลายคนคนที่ไม่เคยไปหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในชุมชนนี้
ก็เอ๊ะอ้าวแล้วพอเผาศพแล้วเท่าฐานควันที่ลอยออกมามันจะเป็นยังไง
หลวงพ่อบอกแบบนี้นะคะบอกเมนปรับปรุงเป็นพิเศษแบบปลอดมลพิษ
รับรองอาหารที่นี่สะอาดปลอดภัยทุกอย่างการันตีสดถูกสะอาดใหม่ปลอดภัยค่ะ
เอาย้ำกันอีกครั้งนะคะวัดบางสะเก้าอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
เพราะฉะนั้นแล้วเมืองจันทร์อาหารทะเลต้องสดค่ะ